ในช่วงนี้ใครที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
หนึ่งสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องคือเรื่องของฝนนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนที่ตกในบริเวณตอนกลางของประเทศ

แต่ว่าหลังจากนี้บริเวณตอนกลางคงต้องเตรียมรับมือ

ไปจะตกยาวแล้วก็ตกสะสมด้วย
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้

ที่ตอนนี้เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นไปที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ลงทะเลอีกรอบหนึ่งไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะสลายตัวลงไปนะครับ

ทิศทางการตกของฝนในเมืองไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็จะพบว่าลักษณะของกระแสลมจะสังเกตว่า
จากปกติที่พุ่งเข้าสู่พายุเนี่ยนะครับก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับสีเขียว
คือบริเวณที่มีกระแสลมแรงนะครับจะไปเน้นแรงตรงแถวนี้
บริเวณอ่าวตังเกียนะครับซึ่งเป็นจุดที่พบว่ามีการก่อตัวของพายุค่อนข้างเยอะ
ถ้าหากก่อตัวตรงนี้แล้วพายุส่วนใหญ่ฝนส่วนใหญ่ก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับ
เวียดนามตอนบนผ่านลาวตอนบนแล้วเข้าสู่เมืองไทยของเรา
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้รวมไปถึงต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์

สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของคลื่นนะครับ
แน่นอนพอลมอ่อนกำลังลงคลื่นนะครับที่เห็นเป็นแนวยาวสีฟ้าม่วงแบบนี้
ก็จะอ่อนกำลังลงด้วยโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางถึงตอนล่างของฝั่งอันดามันนะครับ
สีฟ้านั่นหมายความว่าคลื่นจะสงบลงแต่ว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางต้องระวังอยู่นะครับ
ส่วนฝนเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการค่อยแผ่เข้ามาปกกลุ่มเมืองของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนบนยังคงตกต่อเนื่องแล้วก็ตอนกลางครับมีเพิ่มเข้ามา
โดยเฉพาะวันนี้ก็จะเริ่มตกในหลายพื้นที่แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับ
ดังนั้นบริเวณตอนกลางของประเทศใครที่ต้องการน้ำคงจะต้องสำรองน้ำไว้